ร้านถ่ายรูปชื่อดังตลาดกิมหยงในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัด
สงขลานะครับแจกพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ฟรีครับทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ที่ร้านเจียคัลเลอร์แลบร้านถ่ายรูปชื่อดังในตลาดกิม
หยง ถนนสุภสารรังสรรค์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และขนาดโปสการ์ดโดยแจกฟรีนะครับ
ซึ่งมีลูกค้าและประชาชนสนใจจำนวนมาก
มายืนต่อคิวรอรับจนแน่นร้าน
นอกจากนี้ยังแจกริบบิ้นสีดำฟรีอีกด้วยครับ
นายสมบูรณ์ดีสนองคุณวรกุลเจ้าของร้านบอกว่า
อยากร่วมทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
แจกพระบรมชายาลักษณ์ฟรีให้กับลูกค้าและประชาชนทั่วไป
เพื่อได้เก็บเป็นที่ละลึกและได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
แจกวันละ สาม รอบครับ คือ เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
รอบที่สองคือเริ่มบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง
และรอบสุดท้ายคือช่วงเย็นเลยนะครับ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครับ
โดยแต่ละวันมีประชาชนมาขอรับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบ
นอกจากนี้นะครับก็มีทั้งแจกฟรีรวมทั้งมีทั้งให้บริการเลือกซื้อเลือกหาได้
ตามที่ประชาชนหรือลูกค้านั้นสนใจด้วยครับเพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคลครับ